นึกถึงน่าน คุณนึกถึงอะไรคะ?

ชีวิตวัยเด็กของเชอรี่ก็อาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ
ทำให้เชอรี่ได้พบเห็นศิลปะวัฒนธรรมต่าง

ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลออกไปด้วยค่ะ
แต่ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่า
ทำไมคนที่อาศัยอยู่บนเขาบนดอย
ถึงมีอายุยืนยาว ร่างกายแข็งแรง

สูงกว่าคนเมืองที่เข้าถึงการแพทย์ได้ง่ายกว่า โดยทั่วไปเนี่ยคงไม่มีคนรู้เนาะเห็นปุ๊บแล้วไม่รู้หรอกอันนี้มีฤทธิ์ยังไงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเกิดจากการเรียนรู้ตำรา
เก่าๆที่มีการอ้างถึงใช่ไหมคะอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้าง แปดสิบ
บ้างในความถูกต้อง แต่อันนั้นเป็นพื้นฐานของการนำมาต่อยอด ต้องบอกเลยค่ะว่า
ก็คือเอาพืชสดๆมาเลยเนี่ยมาบีบมาตำมาคั้นใช่ไหมคะ
แล้วก็มาเติมสารบางอย่างน้ำผึ้งทำให้ไม่ขม เติมผงอะไรเข้าไป
เพื่อให้ปั้นเป็นก้อนได้ เกิดมาเป็นยาลูกกลอน
ป่าน่านเป็นป่าต้นน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์
ทำให้พืชพันธุ์เติบโตได้ด้วยดินดี น้ำดี
พืชพันธุ์เหล่านี้นะคะ ไม่ใช่แค่ถูกนำมาเป็นอาหารเพื่อดำรงชีวิตเท่านั้นนะคะ
แต่ยังสามารถนำมาทำยารักษาโรคได้ด้วยค่ะ
พืชที่มีสรรพคุณทางยาจึงเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนน่าน
ที่ช่วยให้คนน่านในอดีตและปัจจุบัน
รวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่บนเขาบนดอย
สามารถต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บมาได้หลายร้อยปีค่ะ
ถึงแม้จะมีประวัติแล้วก็การเดินทางยาวนานมาหลายร้อยปีนะคะ
พืชที่มีสรรพคุณทางยาไม่ใช่แค่ความเชื่อนะคะ
แต่เป็นความจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ค่ะ
ยาแผนโบราณเกิดจากการลองผิดลองถูก
แล้วหลังจากนั้นมีการบันทึกไว้ว่าเนี่ยน่าจะถูกที่สุด

ให้เห็นชัดเจน เหมือนที่บอกค่ะ พืชจากแหล่งต่างกัน สารสำคัญต่างกัน เขาบอกว่าใช้ตัวนี้สองหยิบมือ หยิบมือคุณกับหยิบมือคนอื่นก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดในแต่ละครั้งได้ไม่เท่ากัน แต่วิทยาศาสตร์เกิดจากการเรียนรู้ เมื่อเห็นสูตรเขาบอกว่า โอ้โห สูตรนี้สามารถขับลมได้ เราต้อง

คล้ำอยู่แล้วใช่ไหมคะในขณะที่ยาแผนปัจจุบันเนี่ยคุณแบกันให้เห็นเลยค่ะว่าจริงๆแล้วมีสารสำคัญเท่าไหร่คุณสามารถตรวจวิเคราะห์ได้หลังจากที่เก็บไปแล้วสองปีเอามาวิเคราะห์เปรียบเทียบกับเมื่อเพิ่งผลิต ว่าปริมาณสารสำคัญเหลือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าองค์ความรู้โบราณมีคุณค่านะคะเป็นพื้นฐานของ
องค์ความรู้ปัจจุบัน เราต้องเอามาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสม โดยการนำมาต่อยอด และมีการเสริมองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เข้าไป เพื่อทำให้สินค้านั้น หรือนวัตกรรมเหล่านั้นเนี่ยมีคุณค่าและมีประโยชน์มากขึ้น โดยเฉพาะนวัตกรรมสุขภาพค่ะ บางจังหวัดในประเทศไทยเช่นจังหวัดน่านเนี่ยค่ะ มีการควบคุมการผลิต โดยที่ทำให้หากระบวนการผลิตพืชที่มีคุณสมบัติดีที่สุด ไม่มีสารเคมีปนเปื้อน มีการหาสภาวะที่เหมาะสม

เลียนแบบได้หมด สิ่งที่เราต้องการสู่ตลาดโลกคือนวัตกรรม แปลว่าอะไรคะ มีการเพิ่มเทคโนโลยีบางอย่างเข้าไปทำให้การดูดซึมดีขึ้นนะคะ มีการศึกษาทางคลินิกรองรับว่าได้ทำการศึกษาแล้วพบว่ามีประสิทธิภาพดีจริง โดยไม่เกิดผลข้างเคียง ต้องบอกเลยค่ะ สารเคมีร้อยทั้งร้อยเกิดผลข้างเคียงไม่มากก็น้อย แต่สารจากธรรมชาติหญ้ายานะคะ เขาเกิดมาโดย
การต้องใส่ปุ๋ยทำนุบำรุงเขายังอยู่ได้อย่างงอกงามสวยสดนะคะแล้วยังมีคุณสมบัติดังนั้นตัวเขาเองเนี่ยค่ะแทบจะไม่มีความเป็นพิษเลยแต่ถ้าเราใช้กระบวนการที่ถูกต้องมาเสริมประโยชน์ของเขาย่อมทำให้เป็นที่ยอมรับในเวทีโลกได้ไม่ยากนักค่ะ ต่อจากนี้จังหวัดน่านไม่ได้เป็นเพียงจังหวัดที่มีธรรมชาติที่อุดมสม
วัฒนธรรมที่สวยงามและเป็นเมืองท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ แต่น่านจะมุ่งหน้าสู่การเป็นพื้นที่เพาะปลูกพืชที่มีสรรพคุณทางยา และแหล่งผลิตยาที่สกัดจากพืชด้วยมาตรฐานสากลที่สำคัญของประเทศอีกด้วยค่ะ นึกถึงน่านคุณนึกถึงอะไร